การรำบวงสรวงหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรธานี
หากได้รำบวงสรวงทุกๆปีการค้าการขายจะเจริญรุ่งเรือง
คุณแม่ของน้องมดณประพัฒน์ครับ
แม่เนี่ยเป็นคนมีเซนส์เจอวิญญาณเนี่ยมานั่งมานั่งมานอนกอดเลย กาย
กายเลยอะทั้งแขนและขาพาดตัวเราเลยอะ
คือชื่อของลูกสาวเนี่ยที่แม่ขยันเปลี่ยนมดชุติมนต์มาเป็น
กับคุณอัชยาพักทีมา มันรวมกับนามสกุลแล้วมันไม่โอเค

คือตั้งแต่เปลี่ยนชื่อนามสกุลมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทั้งบ้านเลย

กระเป๋าที่แม่ถือเนี่ย เป็นยันอย่างนี้เลย ยัน ใช่
นี่ โอ้ my
ลูกสาวแม่เองเนี่ยก็เป็นขามูเตรูเหมือนกัน
เขาก็จะจะมีองค์จะมีอะไรอย่างนี้
ทำไมแม่ถึงเชื่อว่าลูกสาวมีองค์